งวดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงวดแรกที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาได้เพิ่มสลากเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ
เพื่อให้ผู้ซื้อรายย่อยได้เข้าถึงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนผู้ซื้อมากขึ้นและต้องใช้ระยะเวลานานขึ้น
แต่ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอก
ว่าขอรอประเมินผลอีกครั้งค่ะ
การเปิดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์
งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์จำนวน หนึ่งแสนหนึ่ง
หมื่นสามพันเจ็ดสิบ เล่ม มีประชาชนซื้อได้ สองหมื่นสองพัน
หกร้อยสิบ รายในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาทีส่วนการเปิดจอง
ลากล่วงหน้างวดวันที่หนึ่งมีนาคมจำนวนสองแสนเล่ม
มีประชาชนจองได้ สี่หมื่น รายในเวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีค่ะ
รวมประชาชนที่เข้าถึงสลาก หกหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่
รายซึ่งคิดเป็นร้อยละหกสิบสองเพิ่มขึ้นจากงวดที่
ผ่านมาประมาณ สองหมื่น รายค่ะ โดยเป็นการจองซื้อซื้อจองซื้อ
ผ่านช่องทาง เอ ที เอ็ม นะคะร้อยละสี่สิบหรือ สองหมื่นห้า
พันสองร้อยสิบสี่ ราย ส่วนระบบเน็ตแบงก์ของธนาคาร
กรุงไทยคิดเป็นร้อยละ สามสิบสอง หรือ สองหมื่นเจ็ดสิบห้า
รายค่ะและผ่านสาขาร้อยละ ยี่สิบแปด หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ด
พันสามร้อยยี่สิบห้า ราย แฮปปี้มากเลยคือ คือจำได้ไหมว่าเราบอก
ว่าเราอยากเห็นท้ายแถวครั้งนี้เราได้เห็นแล้ว
ถึงบอกว่าครั้งนี้สัญญาณดีมากนะฮะสัญญาณดีมาก
ขณะนี้เราต้องดูว่าพอไม่พอเนี่ยก็ต้องดูผลการ
จำหน่ายนะครับดูผลการจำหน่ายว่าว่าการจำหน่ายเนี่ย
สลากในตลาดเนี่ยเป็นอย่างไรคราวนี้เราเพิ่มมาค่อน
ข้างเยอะทีเดียวนะถือว่าถือว่าเยอะทีเดียว นะครับ
ก็ผลการจำหน่ายงวดนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องดูว่า
ในแผงเนี่ยเขาจำหน่ายได้หมดรวดเร็วเพียงใดแล้วก็
มีสลากเหลือไหม สำหรับสลากที่พิมพ์จำหน่ายในระบบงวด
วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เพิ่มเป็น หกสิบ ล้านคู่หรือ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับจากเดิม ห้าสิบ ล้านคู่หรือ
หนึ่งร้อย ล้านฉบับนะคะ แบ่งเป็นสลากในระบบโควต้าที่
กระจายไปให้มูลนิธิ ยี่สิบห้า ล้านคู่ผ่านระบบจองและ
ซื้อ สามสิบห้า ล้านคู่ ในจำนวนนี้ก็เป็นระบบซื้อ
สาม ล้านคู่ และระบบจอง ยี่สิบสอง ล้านคู่ เนื่องจากผู้
ค้ารายย่อยมีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย
แต่ขณะนี้ได้ยุติการเปิดรับลงทะเบียนสำหรับรายย่อย
แล้วผู้อำนวยการสำนักงานสลากบอกว่าจะรอดูผลอีกครั้งว่า
การเพิ่มสลากเป็น ยี่สิบ ล้านฉบับเพียงพอต่อความต้องการ
หรือไม่ค่ะสำหรับสลากตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่
จะเปิดระบบซื้อในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ จะมีการ
ปรับโยกสลากจองจำนวน สอง ล้านคู่มาเป็นสลากซื้อและจะ
ทยอยปรับลดทุกงวดรวมสิบเอ็ดงวดก็จะเป็นการเปิด